ข่าวใส่ไข่สด

ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าไทยรัฐทีวีเรายังคงเกาะติดสถานการณ์จากจังหวัดเชียงรายกันอยู่วันนี้ปุ้ย

ใช่ค่ะปฏิบัติการไม่สิ้นสุดจะไม่หยุดมานั่งตรงนี้
วันนี้ถ้าสมมุติตามตามตามที่เขาวางแผนกันไว้หมูตัวที่สิบสามจะได้ออกวันนี้ไหม
คือทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะหมูตัวที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คาดว่าโค้ชเอกเนี่ยจะปิดท้าย
หมูตัวที่สิบสามก็คือโค้ชเอกตามที่เราคิดกันไว้
ค่ะ น่าจะออกทั้งหมดรวมกับอีกหนึ่งคนคือคุณหมอภาค แล้วก็อีกสามซิลออกทั้งหมด
วันนี้ปิดจ๊อปแล้วพบสอรบอกแบบนี้

ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นทั้งหมดจะต้องปิดให้ได้วันนี้

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะหมูตัวที่เก้าหมูป่าคนที่เก้าออกมาจากถ้ำสักประมาณสี่โมงเศษ
และตอนนี้คาดว่าน่าจะไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะกลับไปติดตามบรรยากาศสดๆที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันค่ะ

เดี๋ยวสักครู่นะฮะเรากำลังจะตัดภาพไปอยู่
อะอย่างที่บอกนะฮะหมูป่าตัวที่สิบ สิบเอ็ดตอนนี้อยู่ที่ลานฮอแล้ว

คือเตรียมตัวเดินไปที่เดินทางไปที่โรงพยาบาล

สิบสองมานะคะหลังลงจอดที่ลานจอดสนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังรอค่ะว่า
หมูป่าคนที่เก้านั้นจะถูกลำเลียงขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็จะ มีการขับรถพยาบาลนะคะ
มาในบนถนนสนามบินนะคะมุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งจากสนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายอยู่สุดถนนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ห่างจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ประมาณเจ็ดร้อยเมตรค่ะ
ซึ่งหากว่าลำเลียงขึ้นรถพยาบาลมานั้นก็จะใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีเท่านั้นนะคะ
ที่หมูป่าคนที่เก้านั้นจะถึงมือแพทย์ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าแสงไฟสีแดง อยู่ตรงปลายถนนสนามบินนะคะ
นั้นเป็นรถนำของขบวนรถพยาบาลของ หมูป่าคนที่เก้าที่จะถูกลำเลียงไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ตอนนี้ ทางตำรวจนั้นปิดการจราจรไม่ให้รถสัญจรผ่านโดยเด็ดขาดค่ะ

ภูธรเชียงรายนะคะแล้วก็ตามด้วยรถพยาบาลของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับรถพยาบาลที่ลำเลียงหมูป่าคนที่เก้านะคะ
สู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ซึ่งว่าถือว่าเป็นคนแรกสำหรับวันนี้ค่ะ
ทีมหมูป่าที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอค่ะ

ซึ่งตอนนี้เองค่ะทางตำรวจนะคะก็ยังคงปิดการจราจร

เมื่อพ้นจากรถพยาบาลและรถตำรวจไปแล้ว
ก็จะเปิดให้ประชาชนนั้นสัญจร
บริเวณแยกที่ตัดกับถนนสนามบินแล้วก็แยกตัดกับถนนสันโค้งหลวง
แต่ว่าไม่ให้ผ่านทางด้านหน้าโรงพยาบาลที่เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
ที่ใช้ชั้นแปดของตึกอุบัติเหตุสิบสี่ชั้นนั้น
เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจรองรับทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ ตำรวจก็ยังคงปิดการจราจรบริเวณถนนสนามบินอยู่นะคะ
เพื่อที่จะรอรับทีมหมูป่าคนอื่นอีกนะคะ
แล้วก็จะปิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อหมูป่าคนที่สิบมาถึงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วก็จะนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีค่ะ
พัชรวรินพัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ

แสดงว่าหมูป่าตัวที่เก้าถึงโรงพยาบาล
แล้วเมื่อสักครู่เป็นรถพยาบาลของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
เพราะว่าสติ๊กเกอร์ข้างหลังติดหมายเลขหนึ่งหก
เป็นสายด่วนของการแพทย์ฉุกเฉิน
เมื่อวานนี้ปฏิบัติการกู้หมูป่าเนี่ยเราต้องเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะ
เมื่อวานนี้ทำเร็วกว่ากำหนดเนี่ยสองชั่วโมง

ในขณะเดียวกันสุขภาพของหมูป่าที่ไปแล้ว
เขาบอกบางคนมีอาการติดเชื้อที่ปอด

เดี๋ยวอาการเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอัปเดตล่าสุดก่อนเนี่ยนะคะ
หมูป่าคนที่สิบสิบเอ็ดออกมาไล่เลี่ย
กับหมูป่าคนที่เก้าออกมาจากถ้ำคือไล่เลี่ยกันเลย
แล้วก็ตอนนี้หมูป่าสิบ สิบเอ็ดคือตัวที่สองตัวที่สามของวันนี้
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะถูกลำเลียงส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คาดว่าก็น่าจะไปด้วยเฮลิคอปเตอร์เช่นเดียวกับหมูป่าคนที่

เมื่อเช้านี้เรารุ้นกันมาขนาดนี้
จนผ่านไปกำลังจะเข้าสู่วันที่

เราก็จะเข้าสู่วันที่สิบเจ็ด สิบหกวันเต็ม
สุขภาพของหมูป่าที่ออกออกมาตอนนี้มีอะไรบ้าง

ตอนนี้คือให้ทานยาลดไข้ไข้ลดหมดแล้ว

ทุกคนร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วก็ขออาหารบ่อยมากเพราะว่าหิวบ่อย
ล่าสุดคือก่อนหน้านี้คือให้ทานอาหารเหลว

ล่าสุดเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่ได้ทานคืออะไรทราบไหมคะ

อันนี้คือน้องชุดแรกที่ออกมานะคะ

แต่อีกสิ่งหนึ่งวันนี้เป็นกระแสดราม่า
ราม่ากันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา

วันนี้นายกก็ถามทำไมถามทำไมไปให้ดมได้ยังไงยาสลบ

ไม่แต่ข่าวนี้มีทีวีบางช่องเอาไปออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ

สรุปแล้วต้อง ถามว่าการที่เอาหมูป่าออกมาจากถ้ำ ค่ะ
โอเคอย่างที่เรารู้ว่าหมูป่าอยู่ที่เนินนมสาว

การที่จะต้องเอาจากเนินนมสาวออกมาจากถ้ำ

ต้องวางยาสลบใช่หรือไม่ก่อน

บ้าเหรอใครจะไปวางยาสลบเด็ก

เอาล่ะเมื่อสักครู่รายงานข่าวเข้ามา

นางจะมี headphone เพราะฉะนั้นนางก็จะรู้สถานการณ์ทุกอย่าง

ถูกต้องค่ะถล่มทลายมาก

เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องเรียกว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยให้ความสนใจนะ
เป็นภารกิจที่โลกให้ความสนใจและจดจำ
ใช่เพราะญี่ปุ่นทำสารคดีเสร็จแล้ว ใช่

ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการวางยาสลบเด็ก
จนเป็นกระแสดราม่าว่าเฮ้ยถ้าเด็กมันไม่ตื่นขึ้นมาล่ะ
หรือถ้าวางยาสลบน้อยไปถ้าในระหว่างเดินทางน้องเกิด
สะดุ้งตื่นแล้วมันช็อกไปล่ะอะไรอย่างนี้ทั้งหมด
ทั้งหมดที่ได้ข่าวมาคือ

ใช่ เรื่องวางยาสลบ คือเป็นหมอ
แสดงว่าหมอริชาร์จจะต้องเข้าเข้าออกออกเข้าออกหลายรอบ

แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแผนโดยคุณหมอริชาร์จเนี่ยนะคะ

ให้คนที่แข็งแรงสุดออกมาก่อน

วันที่สองก็เลยเอาคนที่อ่อนแอสุดออกมาก่อน

ก็เพราะว่าคนที่อ่อนแอสุดไปอยู่ในถ้ำนานมันเสี่ยงมันเสี่ยง
คือวิธีการนำหมูป่าออกจากถ้ำนะฮะ

คือวันนี้ใช้วิธีการเหมือนเมื่อวานเลย
เป็นนักประดาน้ำกู้ภัยแล้วก็เป็นวิสัญญีแพทย์
ซึ่งเขาเนี่ยมีความชำนาญด้านการวางยาสลบจากออสเตรเลีย

ซึ่งขอบอกว่าใช้ขนาดอ่อน

คือมันไม่ถึงกับเรียกว่าวางยาหรอก
มันคงเป็นคลายแพนิคคลายคลายกล้าม เนื้อแล้วก็ คลายความ กลัว

ใช่เพราะว่าถ้าวางยานี่เรื่องใหญ่นะ
เพราะกว่าจะเอาฟื้นขึ้นมาอีกอะไรอีก
ณวันนี้คือการการแพทย์เขาถือว่าเป็นการวางยาสลบ
แล้วก็แต่ขณะเดียวกันวางยาสลบมันจะมีหลายระดับหลายขั้น

ขั้นอ่อน ขั้นอ่อนสุดนะฮะแล้วก็ให้ทีมหมูป่าเนี่ยหลังจากที่วางยาสลบปุ๊บก็ให้ใส่ชุดพิเศษที่ อ่อนสุด
ก็สักประมาณหนึ่งคือไม่ไกลมาก
แต่ว่าตอนนี้คือน่าจะเป็นข่าวดีตั้งแต่เริ่มปฏิบัติภารกิจครั้งแรก
เพราะว่าน้ำบางจุดเดินได้
ก่อนหน้านี้คือเราต้องดำผุดดำไหว้กันตลอด
น้ำใสน้ำลดเดินได้
เพราะฉะนั้นเรื่องของการลำเลียงสะดวกมากที่สุด
แต่สิ่งที่ยากสุดคือ๓แยกมาถึงโถง๓
อันนี้ยากมากวันนี้ผบสอรบอกว่า
ต้องมีการกระเทาะถ้ำบางส่วนด้วยนะ
ระยะแปดร้อยเมตรคือมันยากมาก
ยากแค่จุดนั้นพี่มดดำจุดอื่นไม่ยากแล้ว
ซึ่งทางหมอเองเขาบอกว่าวันนี้อย่างที่เมื่อกี้ปุ้ยบอก
บอกว่าเราต้องเอาเด็กอ่อนแอสุดออกมาก่อน
เขาบอกสภาพความแข็งแรงของเด็กแต่ละคนเนี่ยคือมันไม่เท่ากัน

วันนี้บางคนบอกว่าอุ้ยโค้ชน่าจะแข็งแรงสุด อาจจะไม่ใช่ เด็กอาจจะแข็งแรงกว่าโค้ชด้วยซ้ำไปนะแล้วก็ทำให้ โค้ช
การให้ยาเนี่ยให้ยาเนี่ย มันไม่ได้เท่ากันหรอก มันเอาตามความระดับความ ใช่
เหมาะสมว่าวันนี้ใครต้องการยา
สลบมากน้อยเพื่อ ไม่การการให้ยามันต้องดูน้ำหนักตัวดูองค์ประกอบของร่างกายด้วยแล้วก็จะคำนวณออกมาว่ายาควรจะได้เท่าไหร่
แสดงว่าณวันนี้สดคือ
คุณหมอก็ประกบ หมูป่าทั้งสิบสามใช่ค่ะ
ถ้าวันนี้หมูป่าตัวที่สิบสอง สิบสามมาอยู่โถงสามแล้ว

ตอนนี้นี่คาดว่ามาอยู่โถงหนึ่งและ สิบสอง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับไปดูบรรยากาศสด
เรื่องของการลำเลียงหมูป่าคนที่สิบ

เรากำลังดูข้อมูลวันนี้เขาบอกบุคคลสำคัญเศรษฐีโลกเนี่ย

เป็นนักธุรกิจสามสัญชาติ
ฟริกาใต้แคนาดาอเมริกันนะคะ

ซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ระดับโลกเลย
ธุรกิจเทคโนโลยีอวกาศไม่ใช่เฉพาะในไทยนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะในโลกนะคะคือไปนอกโลกค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้เขาบอกว่าเอาเป็นเรือดำน้ำระดับจิ๋ว

ซึ่งเอามาบอกไม่เอากลับแล้วเอาทิ้งไว้ที่ไทยเนี่ยแหละ

คือตอนแรกคิดว่าจะได้ใช้ประโยชน์กับภารกิจนี้
แต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

แต่ต้องขอโทษจริงคือมันไม่ได้ใช้ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะประยุกต์ใช้หน้างานได้ก็เลยไม่ได้ใช้
แต่เอาล่ะไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรขอบคุณ
เผื่ออนาคตประเทศไทยอาจจะได้ใช้ก็เลยทิ้งไว้ที่นี่

คุณพจน์อานนท์บอกว่าเขาไม่ได้จะสร้างหนัง

ฮอลลีวูดมาแล้วเตรียมตัวจะสร้างหนังแล้ว

ไม่เอานี่เรื่อง จริง แต่ เขาไม่เคยคิดจะทำ

สงครามเตมูเตลูอันใหม่

แค่ทำหอแต๋วแตกเขาก็ไม่มีเงินเหลือไปทำหนังเรื่องอื่นแล้วล่ะค่ะ

แล้วที่บอกว่าจะเอาโค้ชเอกเอาเด็กมาเล่นหนัง
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่นอะไรกันอย่างนี้
แล้วเราก็คิดว่ามันต้องใช้เงินทุนสูงมาก เป็น อืม

เพราะว่ามีฮอลลีวูดมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าถ้ำแล้ว
อย่าลืมเอาละตอนนี้เราทำไมคำถามหนึ่งว่า
จะต้องรีบเอาหมูป่าออกมามากที่สุด

เขาได้รายงานพยากรอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้า
หมายถึงหลังจากนี้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น
กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
สำหรับภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก

ต้องระวังผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
และที่สำคัญเนี่ยฝนตกสะสมมาด้วย
สำหรับจริงแล้วจะมีไต้ฝุ่นมาด้วยนี่

เพราะว่าจะหอบเอาร่องฝนมาตกทางภาคเหนือ
แล้วก็จะตกลงไปที่เชียงรายบริเวณถ้ำหลวง

น้ำก็จะค่อยซึมเข้าไปในถ้ำ

นี่แหละค่ะมันส่งผลต่อการทำงานไง

อย่างที่บอกว่าจะมีพายุไต้ฝุ่นมาเรีย

ซึ่งแน่นอนว่าแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่
เกาะไต้หวันมณฑลทางประเทศจีนนะครับสิบ สิบสอง

แต่ในขณะเดียวกันเมื่อฝนตกมากขึ้นมากขึ้น

เหนือกับอีสานตอนบน

ถ้ำเนี่ยปัญหาเดียวที่คนสู้กันมาตลอดคือ
น้ำ น้ำ
ถ้าเติมเข้าไปอีกแล้วก็เริ่มต้นใหม่หมดเลย
เหมือนเริ่มต้นใหม่เขาก็เลยต้องรีบจัดการ

แล้วก็วันนี้พอสอร.

วันนี้ถ้าสมมุติผู้อำนวยการเสร็จ

จากเชียงรายไปพยาวเลยไหม เขาย้ายอยู่ จริงๆ เขาย้ายอยู่แล้วนะ แล้วไปรับ มี
มีคำสั่งของมธหนึ่งก็คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของ คุณนโรงศักดิ์
บอกว่ายังคงให้เป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมไป
จนกระทั่งภารกิจจะเสร็จสิ้น
หมายถึงการปิดศูนย์การอะไรทุกสิ่งอย่าง ไม่เห็นตอนหลัง

เขาเรียกผู้ ผบสอรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างฮะแองจี้
แองจี้ อยู่บนฟ้า ฮอใช่ไหม
คนที่สิบ สิบเอ็ด อยู่บนฟ้าใช่ไหมลำเลียงอยู่
อยู่บนฮออยู่ กำลังลำเลียงอยู่
แต่มีคนสงสัยว่าที่บอกว่ามีการอัปเดตว่าจะมี

ว่ามีโรคที่เสี่ยงที่น้องจะติดอะไรอย่างนี้

ก็จะมีโรคไข้หวัดเนาะโรคตาแดงนะคะ
ก็เกิดจากทั้งไวรัสและแบคทีเรียในถ้ำ

มาจากมูลข้างคาวมาจากยุงมาจากหนูนะคะ

นอกจากนั้นแล้วก็จะมีโรคท้องร่วงนะ

คือน้องเนี่ยแช่น้ำอยู่นานหรืออยู่ในที่ชื้นนานนะคะ

แล้วก็โรคติดเชื้อเชื้อลาอันนี้สำคัญนะคะ

ใจเอาเชื้อราเข้าไปแล้วก็อยู่ในปอดนะคะ แล้วก็อักเสบติดเชื้อในกระแสเลือดและ
ตอนนี้เดินอยู่ที่โถงสามแล้ว

ล่าสุด แล้วก็คนที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ย
สิบเอ็ด ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่บนฟ้าแล้วฮะกำลัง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

คืนนี้คุณต้องดูนะฮะ เป็นปาฏิหาริย์ ต้องดู

น้ำหนัก หมอหมอไม่รักษาแล้วน้ำหนักเหลือยี่สิบกิโลอะ

คุณคิดดูคือจะต้องผ่าตัดสมองน้ำ

ค่ะ อยู่ดี รายงานสดแล้วใช่ไหมฮะ รายงานสดแล้วคุณผู้ชม
คุณภูริพัฒน์บุญนินอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณภูริพัฒน์
สวัสดีครับพี่ปุ้ยครับ อ่าตอนนี้อยู่กับพี่มดดำพี่พศ
แล้วก็พี่ผัดไทยด้วยนะคะ โอเคครับ ภูริพัฒน์ไปอยู่มากี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ของผมแล้วครับพี่มดดำครับ อ๋อภูริพัฒน์ไปอยู่มาสิบสี่วัน
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะน้องลงจาก อากาศหรือยัง
อ่าตอนนี้ตอนนี้น้องทั้งสิบเอ็ดคนนั้นออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่มดดำครับ นี่ไง
เรายังเหลือเรายังเหลือสิบสองสิบสามคือหมูป่าคนที่สิบสองสิบสาม
ณขณะนี้กำลังลำเลียงออกมาจากถ้ำหลวงครับผมยังไม่ได้รับรายงานว่า
ตัวของหมูป่าคนที่สิบสองสิบสามนั้นเดินทางไปถึงเอ่อเดินทางไปถึง
โรงพยาบาลสนามของกองทัพบกหรือยังเพราะว่า ตามขั้นตอนตามลำเลียงการขั้นตอนการลำเลียงตามปกติ แล้ว นั้นค่ะ ฝนไม่ ตกเนาะ
หากน้องๆออก จากถ้ำ หลวง จะมาที่โรงพยาบาลสนามเพื่อประเมินอาการเป็น พรุ่งนี้ก็ตรวจ
แล้วก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งครับ เอ๊ะคุณภูริพัฒน์เมื่อสักครู่เนี่ย
ตามภาพที่ปรากฏหน้าจออันนี้คือภาพสดถูกไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นภาพสดเนี่ยมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ลงแล้ว
อันนี้นี่เป็นลงณจุดไหนยังไงคะ คือถ้าเกิดเป็นการลงของเฮลิคอปเตอร์นั้น
เฮลิคอปเตอร์จะลงที่สนามบินเก่าภายในตัวเมืองเชียงรายครับ
พอหากลงที่สนามบินเก่าปุ๊บเนี่ยจะมีรถแอมบูแลนซ์รถพยาบาลเนี่ย
ไปรอรับตรงจุดนั้นอีกทีนึงหลังจากนั้นเนี่ย
รถพยาบาลจะนำส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยนะฮะขั้นตอนจากสนามบินเก่าไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสองนาทีซึ่งซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าการลำเลียงโดยรถปกติครับพี่ปุ้ยครับ
นั่นหมายความว่าเฮลิคอปเตอร์ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เนี่ย
เป็นการลำเลียงหมูป่าคนที่สิบเพื่อที่จะส่งต่อที่โรงพยาบาลถูกไหมคะ
ถูกต้องครับหมูป่าคนที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์พร้อมกันนะฮะ
เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์พร้อมกันในลำเดียวกันซึ่ง การส่ง การนำส่งหมูป่าสิบ สิบเอ็ดเนี่ย อ๋อลำ เดียวกันเดียวกัน
ก็นำส่งพร้อมกันตั้งแต่บริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงแล้ว
จันกระผักจันกระผักจากนั้นไปที่สนามบินเก่าครับพี่ปุ้ยครับ ฮะคราวนี้หมูป่าสิบสอง
ยังเหลือหมูป่าสิบสอง สิบสามถ้าตามรายงานตอนนี้หมูป่าสิบสอง สิบสามอยู่ที่ไหนกันแล้วฮะ
ไหนแล้วคะ ตามรายงานตามที่ผมได้รับการยืนยัน
ไปเมื่อช่วงเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
หมูป่ายังอยู่ประมาณโถงสองฮะ
ซึ่งคาดว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะออกมาแล้ว
แต่ผมยังไม่ได้รับการยืนยันว่าออกมาถึงโรงพยาบาลสนามหรือยัง
แต่ผมก็เห็นในโซเชียลมีเดียแล้วก็ระบุนะครับว่าออกมาแล้วทั้ง สิบสอง สิบสาม คน
แต่ณขณะนี้อยู่หน้างานจริงๆณขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลล่าสุดยืนยันออกมาจาก ทางเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้ครับ ค่ะ
แต่แน่นอนขนาดนี้มีข่าวอันนี้นะฮะข่าวว่าหมูป่าตัวที่สิบสอง

อันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นภาพบรรยากาศสดๆที่บริเวณลานจอดฮอลของฝูงบิน
หนึ่งหก หรือว่าสนามบินเชียงรายเก่านะ

ถูก ต้องครับเป็นสนามบินเก่าในตัวเมืองครับ อ่า
ซึ่งอยู่ติดอยู่ใกล้ๆเคียงกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เลย ค่ะอืม อ๋อ

จะเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบลำเลียงซึ่งเป็นของศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อีกแบบหนึ่งก็เป็นของกองทัพบกซึ่งลานจอดฮอมีอยู่สองที่ด้วยกันครับ
มีที่ลานจอดฮอสนามบินสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวบ้านจ้อง
และสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวจันกระผัก ซึ่งวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เลือกใช้เฉพาะสนามฮอเฮลิคอปเตอร์จันกระผัก
เพราะว่าบรรจุลำเลียงได้เยอะกว่าแล้วก็ระยะทางนั้นไม่ไกลจากถ้ำหลวง
ระยะทางจากเฮลิคอปเตอร์จันกระผักไปถึงสนามบินเก่าเนี่ยประมาณห้าสิบไมล์
ห้าสิบไมล์จะใช้ระยะเวลาบินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ลดระยะเวลาในการเดินทางได้มากพอสมควรครับ ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราให้คุณดูสดๆทางไทยรัฐทีวี
ว่าเราจะเห็นลุ้นหมูป่าอีกสองตัวเนี่ยนะฮะลุ้นหมูป่าลงจากฮอ
หมายถึงว่าเมื่อลงจากฮอปุ๊บจะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลแล้ว ใช่ก็จะมีรถพยาบาลเนี่ยลำเลียงต่อไปที่โรงพยาบาล
ตรงนี้เนี่ยกับที่โรงพยาบาลสักประมาณเจ็ดร้อยเมตรใช้เวลาเดินทางแค่สองนาทีก็ถึงแล้ว ใช่ อ๋อ
เพราะปิดถนนการจราจรปิดหมดณ วันนี้ถ้าเป็นไปตามข่าวนะฮะหมายถึงว่านั กประดาน้ำสี่คน วิ่งเร็ว อ่า ค่ะ
หมูป่าสิบสามชีวิตออกมาหมดแล้ว ในฐานะที่พวกคุณไปอยู่กันมาสิบสี่วันรู้สึกยังไงกันบ้าง แล้ว
คือผมต้องบอกว่า สิบสี่ วันที่ผ่านมาแน่นอนว่าทีมข่าวทุกคนทำงานกันอย่างหนักเลยนะฮะ
ทำงานกันอย่างหนักในการรอรับน้องๆในการรายงานข่าวน้องๆ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เหมือนเมื่อวานเลยมีร่มนะคะมาปิดไว้เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถที่จะปรับเรื่องของสายตาได้
มาแล้วฮะ ปิด หมดเลย มาแล้วปิดหมดเลย คุณผู้ชมเป็นภาพอีกหนึ่งภาพ
ภาพประวัติศาสตร์นะฮะที่เราไม่เคยเห็นนะ นี่คือกำลังจะเอาหมูป่าตัวที่สิบ
และสิบเอ็ดลง จากฮ อเพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะฮะเอ็ดใช่ ครับเป็น
เป็นการลำเลียงขึ้นไปพร้อมกันนะฮะ วันนี้มาสองคนเลย ถูกต้องครับ

พยาบาลมานั่นเอง ผ้าเขียวๆที่เอามาปิดนั้นใช่สแลนไหมคะ

ผ้าเขียวเนี่ยมาติดมามามาติดมาติดหลายวันมาติดหลายวัน

ไทยเฮลิคอปเตอร์ค่ะ อ๋อไทย

ผมพยายามที่จะมอนิเตอร์ผ่านทางทีวีด้วยนะฮะ
เป็นทางเจ้าหน้าที่นั้นนำนำมานำมาติดตามสถานการณ์เพราะว่า
วันแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีร่มไม่ได้มีอะไรมาปิดนะฮะ คุณผู้ชมคะนี่เป็น

มันเป็นสิทธิของผู้ป่วยฮะ

คุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศสดบริเวณลานจอดฮอล
ของฝูงบินสี่หนึ่งหกหรือว่าสนามบินเชียงรายเก่านะคะ

ตอนนี้สายฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะคะ

แต่เอาล่ะตอนนี้น้องเนี่ย
น่าจะยังไม่ลงมาจากฮอนะคะ

เพราะฉะนั้นนี่ยังกำลังลงกันอยู่ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าสมมุติเอาตามอีกสักแป๊บนึง

ว่าออกมาครบทุกคนแล้ว

คุณภูริพัฒน์คะจุดที่คุณรายงานฝนตกไหมคะ
เพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างดี

เป็นการต้อนรับหมูป่าทั้งหมดออกจากถ้ำ

หนักมากจริงแล้วก็แล้วก็พอช่วงบ่ายเนี่ย
พอหมูป่าเริ่มออกมาเนี่ยฝนก็ก็ไม่มีแล้ว
ท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าโล่ง
ตอนนี้อากาศเหมาะสำหรับการนำทั้งหมดออกมาแล้วครับพี่ปุ้ย
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นผ่านไป
เป็นรถพยาบาลซึ่งไปจอด นี่ค่ะนี่ค่ะ

เพราะว่าอย่างที่คุณภูริพัฒน์รายงานไปบอกว่า
ลำนี้เนี่ยลำเลียงน้องหมูป่าคนที่สิบ
ซึ่งมาพร้อมกันสองคน
รถตู้เราเห็นสองคันคันแรกไปแล้ว
อันนี้คันที่สองจะลำเลียงคนที่สิบเอ็ด

เนี่ยคุณผู้ชม คือเฮลิคอปเตอร์ที่
เจ็ด เนี่ยเพราะว่าลำเลียงผู้ป่วยได้หลายคน
แต่หากเป็นเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจเนี่ย

หนึ่งคนเพราะว่าด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเล็กมากกว่า
คนที่สิบสองนี่ค่ะมาแล้วนี่คือ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้อีกว่าหมูป่าคนที่สิบสิบเอ็ดคือใคร ยังยังไม่รู้คือตอนนี้ปุ้ยว่า
คนไทยไม่ได้อยากรู้แล้วว่า หนึ่ง สอง สาม คือใคร แค่อยากรู้ว่า สิบสาม ปลอดภัยคือ
อยู่แต่ในขั้นลำเลียงแล้ว ค่ะ
จากนี้อย่างที่เขาบอกว่าใช้เวลาสิบ สิบห้านาที

นะฮะหลังจากนั้นปุ๊บก็ใช้นอกนอกนอกเหนือจากนอกเหนือจากความเคลื่อนไหวตรงสนามบินแล้ว
ที่หน้าถ้ำหลวงเริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วนะฮะ

นำของตำรวจทางหลวงเนี่ย
เริ่มที่จะเข้าไปด้านหน้าถ้ำหลวงแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการ

เพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นการไปเตรียม
รอรับหมูป่า สิบสอง สิบสาม

เอาละสิบสอง สิบสามจบ
หน่วยซิลจบนักประดาน้ำออกมาหมดแล้ว

ที่ยกกันไปเกือบทั้งช่องเนี่ยนะฮะ
พูดความรู้สึกหน่อยเถอะสักสั้น

คือต้องบอกว่าทีมข่าวไทยรัฐเราเต็มที่

ในการที่จะช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคนออกมา
ระดมเสนอข่าวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
ซึ่ง ยังไม่จบภารกิจของเรานะฮะ ใช่
เรายังมีภารกิจตามต่อในเรื่องของการเยียวยา

คุณผู้ชมหากติดตามรับชมไทยรัฐ
จะไม่พลาดทุกความสำคัญที่เกิดขึ้น

ขวามือที่เราเจาะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ

หน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ส่วนซ้ายมือเป็นบริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์

หมูป่าคนที่สิบเอ็ด หมูป่าคนที่ สิบเอ็ด
อีกไม่กี่วินาทีหลังจากนี้
หมูป่าคนที่สิบเอ็ดจะถึงมือหมอ
คุณหมอจะฟื้นฟูแล้วก็เยียวยา
ขอบคุณพี่คิวก่อนนะ

วันนี้ขอบคุณคุณภูริพัฒน์บุญนินมาก
เดี๋ยวกลับมาที่สถานีแล้วเราเจอกันนะฮะเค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

นะฮะเราจะเบรกกันไหมฮะ

ดูภาพวินาทีประวัติศาสตร์ไปพร้อมกัน
คือไม่อยากให้ละสายตาค่ะพูดง่าย
ก็ไม่ละเนี่ยดูใจใจจดใจจ่อหายใจใจ

เราเชื่อว่านี่เป็นคนที่คนไทยกำลังดูกันอยู่
ใช่เราลุ้นมาหลายวันแล้วนะลุ้นมาเป็นแบบตั้งแต่แรกเลยอะ

ใช่แล้วโล่งอกเลยแล้วพี่ตามดูทีวีนี่

จะขอให้เข้าโรงพยาบาลกันไปให้หมดแล้วทุกสิ่ง

น้องตอนนี้ใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิม
ใช่ ค่ะติดเชื้ แต่มีบางคนที่ปอดติดช่องติดเชื้อ ยังมีอยู่
มีบ้างแต่คุณหมอบอกว่าคือไม่ได้อยู่ในขีดอันตราย
คือพอไปตรวจเลือดแล้วปรากฏว่าระดับเม็ดเลือดขาวมันเยอะกว่าปกติ
ถามว่าเม็ดเลือดขาวเยอะมันบอกอะไร
มันบอกว่าในร่างกายเรากำลังรับเชื้อติดเชื้อ
แล้วสิ่งที่คุณหมอทำก็คือให้ยาปฏิชีวนะ

เจ็ดวันเจอเจ็ดวันเอาออกมาได้หมด

หมอไทยยังเหลืออีกหนึ่งคนแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคน
นะฮะที่เราก็ต้องลุ้นแต่ตอนนี้เบื้องต้น
ทุกคนน่าจะออกมาจากถ้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวเราขอรีบพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมา
รายงานสถานการณ์สดกันต่อครับ
เมื่อทีมหมูป่าค่อยทยอยออกจากถ้ำ
อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องให้กำลังใจกันอย่างหนัก

ชาวต่างชาตินี่โอ้โหตบมือให้เลยนะชาว
ยังไม่ได้ออก ซิลอีกสามหมอภาคอีกหนึ่งสี่คน

ที่ตอนนี้กลายเป็นว่าโอเคแล้วถ้าสมมุติจะพูดถึง
คือสิบสามชีวิตทีมหมูป่าณวันนี้ออกมาสู่ข้างนอก

เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะต้องตามมาคือหนึ่งหน่วยซิล

หมอภาค แล้วก็ที่สำคัญหมอหมอออกมายังฮะ

ตอนนี้ก็น่าจะยังเหลือทีมอีกหลายทีมที่ประกบน้องเข้ามา

เราต้องมาลุ้นกันต่อว่าหน่วยซิลจะออกมากันตอนกี่โมง
น่าจะออกมาเลยนะคะน่าจะออกมาเลยนะ
ถ้าเกิดว่าตามที่พบสอรแถลงเนี่ย
ปิดปิดจ๊อปเลยออกมาหมดออกมาหมด

เอาออกเพราะว่าเดี๋ยวน้ำไงห่วง กลัวน้ำใช่เหมือนที่พี่

แน่นอนถ้าสมมุติจะพูดอย่างไม่เป็นทางการ

หมูป่าคนที่สิบสอง สิบสามอยู่บนนู่นค่ะ
บนฮอนะคะตอนนี้ถูกลำเลียงมาไปที่
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
โค้ชเอกคือคนสุดท้ายที่ได้เดินทางออกนะฮะ
แล้ว ในรูป ก็เป็นคน สุดท้าย จริง ๆอันนี้ ไม่ได้เรียงตามผลแดนซี่นะครับ

นี่คือให้ดูเฉยว่า สิบสาม คนทีม
หมูป่าอาคาเดมี่เนี่ยคือใครบ้าง
ไม่ใช่ว่าเรียงลำดับการออกมานะ ใช่อันนี้แบบ

อย่าไปเอาคนที่แข็งแรงสุดออก
ต้องเอาคนที่อ่อนแอสุดออกมาก่อน
ถ้าอ่อนแอแล้วยังไม่เอาออกแล้วเอาออกมาเกิดเขาอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่มีเท่ากับศูนย์ไง เสี่ยงมาก

ตั้งแต่วินาทีได้ข่าวตื่นกันตีสองตีสามมานำเสนอข่าวกัน อืม
คือก็ต้องดูข้อมูลก่อนที่จะไปเที่ยวไหนเนี่ย
ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศข้อมูลต่างนะ
พี่ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคนไทยไม่ทิ้งกัน
ใช่อันนั้นอันนั้นเราได้เห็นหลังจากที่เกิดวิกฤต
แต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตบทเรียนนี้สำคัญมาก
คือก่อนที่จะไปไหนต้องเช็คก่อนเหมือนที่เรือล่ม
เพราะอะไรคะสภาพ อากาศ อาจจะไม่เช็ค เพราะไม่ ฟัง ไอ้นี่ไง
หรือไม่ฟัง หน่วย งานที่เชื่อถือได้คะ เขาไม่ ฟัง ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเขาห้ามเนี่ยก็อย่าไปนะคะ
แต่อย่างกรณีของน้องนี่เขาไม่ได้ห้ามนะ
คือเขาติดว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมห้ามเข้า
แต่นี่มันเพิ่ง จะมิถุ นา แล้วน้องเขาไม่รู้ด้วยว่าอันนี้มันภัย ธรรมชาติ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือน เราอะเราเข้าไปเข้าไป ค่ะ
สนุกสนานพอไปเกิดอะไรขึ้นอ้าวออกไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความผิดนะ

ไม่ได้สร้างแน่นอนไม่ได้ไม่ได้คิดจะทำตั้งแต่แรก
แต่เด็กต่างจังหวัดน่ะสถานที่สันทนาการของเขาก็อย่างนี้แหละค่ะ
ถ้ำทะเลพื้นที่ท่องเที่ยวของเขา
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่า
ก็อย่าไปโทษใครเลยให้มองว่าน้องทั้งสิบสามคนเป็นผู้ประสบภัยพิบัติ
แต่สิ่งที่เห็นที่สุดก็คือการเห็นคุณค่าของชีวิตอื่น
อื่นคือจะเล็กจะใหญ่คือเราต้องช่วยกัน
และที่สำคัญคือชาวต่างชาติทั้งทั่วโลกรักประเทศไทย
เมื่อกี้ที่ปุ้ยบอกพี่ว่าไม่ใช่เฉพาะสื่อไทยที่นำเสนอแข่งกันขนาดนี้
แล้วนำเสนอก่อนเราอีกนะคะว่าหมูป่าสิบสามคนออกมาครบแล้ว
หลังจากที่เราติดตามสี่ทุ่มครึ่งเนาะแองจี้เนาะ เป็นเรื่องราวของใคร
ครูบาบุญชุ่ม และที่สำคัญเนี่ยครูบาบุญชุ่มเนื่องจากตัวเองไปมีโอกาสไปไปประสบมากับตัวตัวเอง
ก็เรียกว่าถ้าอธิษฐาน ถ้าอธิษฐานเราจะได้เจอคุณก็เป็นอย่างนี้

เพราะฉะนั้นครูบาบุญชุ่มแล้วก็เรายังติดเกาะติดสถานการณ์นะฮะ
เดี๋ยวคุณจอมขวัญต่อแล้วเราก็ไปต่อกันที่ไทยรัฐนิวโชว

หลังจากไทยรัฐนิวโชว์แล้วเข้ามามูไนท์
ใช่ งั้นก็ไม่ต้องไปไหนแล้วดูไทยรัฐกันยาวๆเลย
ขอบคุณวันหลังมีโอกาสมีสถานการณ์อะไรอัปเดตกัน

โอ้ยอย่ากระนั้นเลยค่ะ สามสิคะ
ลูกสามแล้วเหรอโอ้โห

เอาความสุขสนานเราสัญญาเดี๋ยววันหลังจัดมาอีก

วัสดีค่ะ ไหว้สามรอบ